คนนี้ครับเดินทางมาที่ประเทศไทยครับ
เสริมสร้างแรงบันดาลใจด้วยไอดอลนะครับ
ในโครงการปันฝันปันยิ้มครับที่จัดขึ้นโดยกรมพินิษฐ์และคุ้มครองเด็ก

ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็มีเยาวชนชายจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบหกคนนะครับ

และเยาวชนสิรินทรร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
โรนานินโยก็กล่าวว่าเดินทางมาเมืองไทยคนนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ
รู้สึกประทับใจที่ได้มาพูดสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยที่ก้าวพลาดไป
แล้วก็อยากให้เยาวชนที่เคยผิดพลาดนั้น
รู้จักเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับมาเป็นคนดีสู่สังคมให้ได้ในอนาคตนะครับ